ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะตำรวจจากโรงพักแก่งกระจานค่ะ
ได้รับแจ้งเนี่ยแจ้งเหตุคือมีคนไปพบศพ ถูกเผา
แล้วลักษณะศพถูกเผาเนี่ยคือมอเตอร์ไซคันนี้ทับศพอยู่ อ่าฮะ
ตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย
พอตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ยมีนาฬิกาลักษณะเป็นของผู้หญิงค่ะ
ตกอยู่เบื้องต้นนะตอนนั้นก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผู้หญิงแหละศพนี้
แต่ทีนี้เนี่ยไปสำรวจพื้นที่ใกล้เคียงว่ามีใครแจ้งความคนหายไว้ไหม
ปรากฏว่ามีนะในท้องที่โรงพักแก่งกระจาน
ก็เลยไปตามสามีที่แจ้งความคนหายไว้มาดู
สามีบอกว่าภรรยาผมเองค่ะ
ใช่ไหมฮะใช่นะฮะเป็นศพของภรรยาผมเนาะ
ใช่ค่ะที่เกิดเหตุตรงจุดนี้นะคะเป็นป่าละเมาะห่างจากถนนบายพาสแก่งกระจาน
ยางชุมเข้าไปสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
คันนี้คุณดูนะสภาพโดนเผาแบบนี้ค่ะ
ล้มตะแคงอยู่บนบนพื้นถูกไฟเผาไหม้เกลี่ยมไปทั้งคันไปทับศพผู้หญิง
ซึ่งศพผู้หญิงเนี่ยก็ถูกไฟเผาร่างจนดำเป็นตอตะโกนี่นาฬิกาอันนี้แหละค่ะ
ที่สามีบอกจำได้นะคะตรวจสอบคุณผู้ชมทรัพย์สินที่ตกอยู่เนี่ยเบื้องต้น
ผู้เสียชีวิตตอนนั้นคาดว่าน่าจะเป็นนางสาวกัญญาพักชาติทองหรือว่าพึ่ง
อายุสี่สิบหกปีเป็นชาวบ้านในท้องที่แก่งกระจานนั่นแหละค่ะ
ซึ่งคุณพึ่งถูกแจ้งความคนหายไว้
ตำรวจประสานไปยังคุณสันติชาติทองคนที่เป็นสามีอายุสี่สิบหกปี
ไปตรวจสอบหน่อยซิว่าเนี่ยภรรยาของคุณหรือเปล่า

เบื้องต้นคุณสันติไปถึงค่ะเห็นนาฬิกาปุ๊บจำได้เลย

ศพนี้คือศพภรรยาของตนเองคือนางสาวกัญญาพัก
คุณสันติเล่าบอกว่าคุณกัญญพักผู้ตายทำงาน
เป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ที่ร้านอิ่มจันคาราโอเกะวังตะไคร้
อำเภอท่ายาง ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณสิบกิโลเมตร
ช่วงตีหนึ่งคืนวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ผู้ตายขาดการติดต่อไป
เพราะฉะนั้นแล้วฝ่ายสามีคือคุณสันติ
ไปแจ้งความคนหายไว้ในท้องที่สพท่ายางวันที่ห้าพฤศจิกายนค่ะ
แล้วก็ออกติดตามหามาโดยตลอดแต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะมาพบศพนะคะ
สุดท้ายมีคนไปพบแล้วไปแจ้งตำรวจตามสามีคุณสันติมาดูหน่อยนะคะ
ว่าใช่หรือเปล่าคุณสันติก็ยืนยันว่าใช่นะคะ
ทีนี้คุณกัญญาพักเนี่ยคุณสันติ
คุณกัญญาพักเนี่ยเขาเคยมีปัญหากับใครหรือเปล่าตำรวจถามแบบนี้
คุณสันติบอกว่าภรรยาผมผู้ตายเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับใครนะ
แล้วก็ไม่ทราบสาเหตุของการฆาตกรรมครั้งนี้ค่ะ
เขาไปทำงานที่ร้านคาราโอเกะ แล้วเขากลับบ้านตอนประมาณตีหนึ่ง
แล้วเขาหายไปตั้งแต่คืนวันอังคารถึงเช้าวันพุธ เมื่อเช้าเพิ่งมีคนโทรมาหาผม
ว่าเจอผู้หญิงที่คล้ายๆเขา ผมกำลังวิ่งไปดูเนี่ย
ทำใจนะ ใจให้ได้นะจะพาไปดูศพ
อีกหนึ่งคนนะคะที่เป็นผู้กำกับดูแลเรื่องของคดีโดยตรง
ก็คือผู้กำกับสพแก่งกระจานพันธ์ตำรวจเอก
พานุพงศ์สอนจิตติบอกว่าตอนนี้ได้มีการส่งศพ
ไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้ว
ส่วนประเด็นการฆาตกรรมเบื้องต้นเนี่ยก็คือมุ่งประเด็นเรื่องของชู้สาว
ความหึงหวงแล้วก็ความขัดแย้งส่วนตัวเป็นหลักนะคะ
ล่าสุดได้มีการเชิญตัวนายสันติสามีของผู้ตาย
มาสอบปากคำขณะนี้ยังไม่พบพิรุษ
ขณะเดียวกันค่ะได้มีการตรวจสอบร้านคาราโอเกะที่ผู้ตายทำงานอยู่
ก็ปรากฏว่าร้านคาราโอเกะก็ไม่มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด
เชิญพนักงานร้านคาราโอเกะมาสอบถามข้อมูลเบื้องต้น
รวมถึงเดี๋ยวต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
หาตัวคนผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ค่ะ